ลายฝนต้นหนาวเผื่อใครอยากจะไปเที่ยว

ไปกันที่อ่างเก็บน้ำทุ่งตำเสาค่ะ

รักษาพันธ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง
ตะบนทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดทรงคลา

ที่นี่คุณดูวิวงดงามมากจริง
สวย สวยจริงนะน้องสาว

บรรยากาศนะ สวยงาม
เงียบสงบต้นไม้สีเขียว
แล้วก็มีบึงน้ำขนาดใหญ่โอ้โห

โดยเฉพาะนักตกปลาค่ะ

ตั้งแคมป์ตกปลากันรอบอ่างเก็บน้ำ

ใครไปก็ตามอย่าลืมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม

ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โอ้โห ครับ
คนละบรรยากาศกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะ

ใครที่ชื่นชอบดูวิวมุมสูง
เห็นก้อนเมฆปุกปุ๋ยแบบนี้

จุดนี้คือบริเวณกิวแม่ปาน

ส่วนยอดดอยอยู่ที่สิบสามองศาเซลเซียส

สบายใส่เสื้อกันหนาวหน่อย
ดูสิหมอกเลยสวยหมดเลยนะคะ
โดยนายกริจสยามคงสตรี
ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวทุกคน
ได้ขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาว

แล้วเร็วนี้จะเปิดให้ชม

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงอยู่สักวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย
น่าจะเริ่มเปิดได้อย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อม
จัดกระเป๋าเอาไว้รอเลยใครอยากจะลงไปทางใต้
ไปตั้งแคมปิ้งตกตรงตกปลาหรือว่าอยากจะไปขึ้นเหนือก็เตรียมผ้าพันคอ
เสื้อโค้ทสวย ไปได้สิคุณเราเที่ยวด้วยกันนะคะ อยากไปทุกที่เลย ไปไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเที่ยวด้วยกันไปทุกที่เลยขึ้นเหนือร่องใต้ไปได้หมดค่ะ